ข่าวเรื่องของคดีการรีดเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท
คุณผู้ชมเรานำเสนอสองฝั่งเลยนะ
ทั้งฝั่งของผู้การชนบุรี

คุณผู้ชมตำรวจไซเบอร์สองนาย
ที่โดนคดีนี้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
เขาก็จะแจ้งความกลับกับในเป้เหมือน กัน อ่า
บอกว่าเป้แจ้งความเท็จ
แล้วคนที่พาตำรวจไซเบอร์สองนายมาคือใครรู้ไหม
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับ
แล้วก็มาพร้อมกับทนายความกับ

ผู้บังคับการ ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสองแล้วก็พันตำรวจโทปฐมพงศ์คนนี้เป็นสารวัตรสอทสองครับ
ไปแจ้งความที่สพคูคศอำเภอลำลูกกาที่ปฐุมธานี
ให้ดำเนินคดีกับนายเป้ธนินวัฒน์เจ้าของเว็บพนันออนไลน์
ข้อหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นรับโทษทางอาญา
และข้อหาอื่นที่เกี่ยวข้อง
ถ้าหากไปพบว่ามีคนอื่นมีส่วนเกี่ยวข้องอีกนะ
ก็จะรวบรวมพยาหลักฐานแจ้งความดำเนินคดีต่อไปครับ
พันธุ์ตำรวจเอกดำรงศักดิ์ก็บอกว่า ตัวท่านเองเนี่ยก็ต้องรักษาสิทธิ์ของท่าน
เพราะไม่ได้กระทำผิดแล้วก็มีการแจ้งความเท็จเพื่อกันแกล้ง
เบื้องต้นเนี่ยพยายามสอบถามกับพนักงานสอบสวนสภ.คูคตแล้วว่า
ใครบ้างที่มาแจ้งความกับทางพันธุ์ตำรวจเอกดำรงศักดิ์
ปรากฏว่ามีแค่ในเป้คนเดียวครับหรือว่าหกคนในเว็บพนัน
ที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหายโดนรีดไถในบันทึกที่แจ้งไปทางสตช.
ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนครับ
ถ้าหากว่าเป็นหกคนมากล่าวหาเนี่ยก็เดี๋ยวจะต้องแจ้งความกลับให้ครบทั้งหกคนเลย
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์เพราะไม่ได้เคยเรียกรับ
หรือว่ายุ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์ใดเลยครับคุณผู้ชม
คนนี้ฮะคนที่อยู่หลังดอม บอกเลยว่าออกมาตั้งคำถาม อ่า
แซ่บแซ่บ ช่างถามช่างถาม ค่ะ

วิโรธลักษณะอดีศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
แล้วเขาอาจจะเป็นตัวเต็งที่จะนั่งมธหนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เรื่องนี้เงียบไม่ได้นะนะครับคุณวิโรธบอก
ต้องตั้งกรรมการสอบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริงว่ามีการเรียกรับเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทหรือเปล่า
ถ้าจริงต้องถามว่าคุณผู้ชมดูดูแกถาม
เป้รักผู้การมากี่ครั้งแล้ว
รักแล้วรักอีกหรือเปล่าอย่างนี้เหรอ มีคนอื่นที่รักผู้การด้วยหรือไม่
แล้วก็ถามอีกว่า ผู้การคือรักสุดท้ายของเป้หรือไม่
หรือผู้การไปรักคนอื่นต่ออีกหรือเปล่า
ไงถามผมบอกแล้ว เป็นข้อสงสัยไงพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งว่า
เงิน๑๔๐ล้านมันเป็นแค่กลางน้ำ

ก็เมื่อวันแรกที่เราเล่าข่าวเรายังบอกเลยว่า
ไอ้รอบที่ผ่านมานะมันเคลียร์ลงตัวมันก็เลยไม่เป็นข่าว

จ่าย จ่ายยอดมันโอเคมันยังจ่ายไหวแต่พอหนึ่งร้อยสี่สิบล้านมันจ่ายไม่ไหว จ่ายไง
ก็เลยแบบอะยอมอะยอมออกมาเป็นข่าวแบบนี้
คุณวิโรธยังไม่หมดคุณวิโรธบอกอีกว่าไม่นานมานี้พบ
พบอะไรครับพบว่าตำรวจในระดับบังคับบัญชา
มีภาพปรากฏฮิ้วกระเช้าไปอวยพรแสดงความยินดี
จึงต้องขยายผลต่อไปว่าเป้รักผู้การ
แล้วผู้การไปรักใครต่ออีกหรือไม่ นะครับ
แปลว่าอะไรอะ แปลว่าอะไรอยากจะแปลแต่ว่าไม่เอาดีกว่า
ต้องสอบสวนขยายผลด้วยว่าผัวพันกับมาเฟียในท้องถิ่น
แล้วก็มาเฟียกลุ่มจีนสีเทารวมทั้งมาเฟียต่างชาติหรือไม่
อย่างไรก็ตามต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แต่หากพบว่านะครับมีการเรียกรับจริงเข้าข่ายนะครับผิดกฎหมาย
การเรียกรับสินบนมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสามแล้วก็มาตรา
แล้วก็มาตราหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือทุจริตครับ
วิโรธลักษณะอดีศรฟังเขาหน่อยฮะ
แล้วคำถามก็คือว่าจริงหรือไม่
และถ้าจริงเนี่ย เป้รักผู้การมากี่ครั้งแล้ว
และมีคนอื่นที่รักผู้การด้วยหรือเปล่า
และผู้การนี่คือความรักสุดท้ายของเป้หรือเปล่า
หรือผู้การไปรักคนอื่นต่อ
เพราะอย่าลืมนะครับว่าถ้าเราตามข่าวดู
ไม่นานมานี้ก็มีกลุ่มตำรวจในระดับบังคับบัญชานะครับ
ก็ มีไปหิ้วดอกไม้บ้างหิ้วกระเช้าบ้างนะครับ
ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันว่าตอนนี้เศรษฐกิจก็แย่นะครับ

ก็อย่าให้ผู้ประกอบการต้องมาเขียนเลยครับว่ารักใครเท่าไหร่นะครับ

เขาอยากจะรักครอบครัวตัวเองมากที่สุดละ
เขาคงไม่มีเวลาไปรักนะฮะโจรในเครื่องแบบคนไหนอยู่แล้วนะครับ
โอ้โหเนี่ยผมไม่ต้องแปลแล้วเพราะนักข่าวถามนะ
ถามว่าจะมีคนที่อยู่ระดับสูงกว่าผู้การผัวพันหรือไม่
ถ้า เกิดระดับสูง กว่าคือ ระดับอะไรอีก อะระดับ ภา ไม่ใช่ เฉพาะกรณีนี้นะครับเราพูดถึงภาพรวมก่อน

นายวิโรธตอบว่าผู้ที่อยู่สูงกว่านั้น
มักจะอยู่หลังม่านอยู่หลังโทรศัพท์

คนที่ออกมาเปิดเผยตัวส่วนใหญ่จะเป็นลูกน้องตัวเล็กเท่านั้น
และเป็นไปไม่ได้ที่ตัวใหญ่จะเป็นผู้เขียนกระดาษ
เป้รักผู้การเท่าไหร่นะครับ
นายวิโรธยังบอกอีกว่าปัญหาคอรัปชั่นรีดไถ
เกิดมาจากระบบตัววิ่งเต้นนะครับ
เพราะว่าซื้อตัวมาแล้วก็ต้องมาเอาทุนคืน

มันก็เป็นเรื่องที่ ฝังลากลึกผมใช้คำนี้เกินไปไหม
แต่ก็ต้องย้ำนะว่าทางอดีตผู้การ
อดีตผู้การกัมพล รวมกับบรรดาลูกน้อง
ยังเป็นผู้ต้องหาโดนกล่าวหา

ครับยังเพิ่งเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะ